เหตุการณ์หนึ่งค่ะต้องเรียกว่าเป็นวันเกิดเลือด
ก็คือมีหนุ่มคนนึงอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นรุ่นน้องนะ
ไปร่วมฉลองงานวันเกิดของรุ่นพี่
ทีนี้พอเมาได้ที่ปรากฏว่าเริ่มไปปีนเกลียวกับรุ่นพี่ค่ะ
รุ่นพี่เรียกมาเลยตบสั่งสอน
อ้าวปรากฏว่ารุ่นน้องคนนี้ไม่จบนะคะ
ตอนนี้ยังชื่นมื้นกันอยู่เป็นช่วงของการเป่าเค้กวันเกิดนะคะ
เจ้าของงานวันเกิดเนี่ยคือนายชัชวานน้อยวัด
จัดงานฉลองอายุครบ สี่สิบเจ็ด ปีที่บ้านพักที่ถนนกรุงธนบุรี
ซอยหกแยกสี่เขตคลองศาลกรุงเทพ
คืออย่างที่เห็นเนี่ยบรรยากาศตอนแรกสนุกสนานชื่นมื้นนะคะ
ก่อนที่หลังจากนั้นเนี่ยจะมีการใช้อาวุธสงคราม

จากการสอบถามนายชัชวานซึ่งเป็นเจ้าภาพเนี่ย
ให้การค่ะบอกว่าตอนแรกในงานทุกคนสนุกสนานกันหมด
มีเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องมาร่วมดื่มกิน
แต่ระหว่างนั้นปรากฏว่าเพื่อนรุ่นน้องคือนายอนุสรบัวประเสริฐหรืออิ๋วเนี่ย
คือเขาเมาแล้วค่ะเมามากด้วย
โวยวายพูดจาเสียงดังแล้วก็ยกแก้วเหล้าชนคนอื่น
หกเลอะเทอะคนอื่นเขาก็เริ่มไม่พอใจแล้วอะค่ะ
จนกระทั่งรุ่นพี่ชื่อนายสมบูรณ์อายุห้าสิบปีเนี่ย
ต้องใช้มือตบหัวในอิ๋วเป็นการสั่งสอนไปหนึ่งครั้ง
ก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายก็นึกว่าเรื่องมันจะจบอะนะคะ
แต่ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงทุกคนกลับไปแล้ว
เหลือแค่ตนเองก็คือเป็นเจ้าภาพงานและนายสมบูรณ์ผู้ตาย
กับเพื่อนผู้หญิงนั่งดื่มอยู่หน้าบ้าน
นายอิ๋วเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยค่ะ
ถือปืน เอ็ม สิบหก เดินเข้ามาแล้วพูดขึ้นว่า
เห็นว่าครบรอบวันเกิดพี่และพี่เป็นคนดีเสมอต้นเสมอปลาย
จึงไว้ชีวิตสักครั้งเขาพูดอย่างนี้เลยนะคะ
แล้วก็หันไปเรียกชื่อนายสมบูรณ์ จากนั้นกราดยิงใส่เลยค่ะ ค่ะ
กราดยิงไปหลายนัดจนเสียชีวิต
ตรวจสอบสภาพศพของนายสมบูรณ์ก็คือ
โอ้โหบาดแผลเนี่ยคือถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดห้าจุดห้าหกเนี่ยนะคะ
เข้าที่ห่างตาซ้ายกระสุนทะลุไปถูกกำแพงบ้านจนเป็นรูเลยอะค่ะ
แล้วเขาก็นอนตายนอนหงายจมกองเลือดเนี่ยค่ะ
ส่วนเมียนายชัชวานได้ยินเสียงเออะเดินมาดู
เลยถูกลูกกระสุนด้วยนะคะเป็นลูกหลงเข้าที่ท้อง
ต้นแขนขวาแล้วก็ใบหน้าค่ะ
จากนั้นนายอิ๋วก่อเหตุเสร็จขี่รถหลบหนีไปเลยนะคะ
กระทั่งไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานายอนุสรหรือนายอิ๋วผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กทำนองว่าโกรธแค้นที่ถูกรุมด่า
ตบศีรษะยามเกียรติและศักดิ์ศรีเลยต้องลงมือแก้แค้นนะคะ
อันนี้คือก่อเหตุหนีไปแล้วนะแล้วมาโพสต์ทางเฟซบุ๊คแบบนี้
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ค่ะไปที่จุดเกิดเหตุ
ก็ยังเห็นมีขวดเหล้าขวดโซดาจานกับแก้มวางอยู่
ส่วนภายในบ้านมีร่องรอยกระสุนเจาะตามผนังทีวีจอแบนได้รับความเสียหายค่ะ
สอบถามนายเตชิตล้ำเลิศคนที่อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งยังอยู่ในอาการโศกเศร้า
ก็นำอาหารน้ำและเบียร์จุดทูบเส้นไหว้ให้นายสมบูรณ์ที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ตัวนายสมบูรณ์เนี่ยก็เลยไปว่ากล่าวตักเตือน
ตบหัวไปอีกหนึ่งทีตอนนั้นเขาก็เห็นค่ะเขาก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
โดยส่วนตัวเขาบอกว่าเขาว่าสนิทกับนายอิ๋วมากกว่าคนอื่นแต่ด้วยความลำบากใจเพราะว่าฝ่ายคนตบเนี่ยก็เป็นรุ่นพี่ไง คนเมาเองก็โวยวายค่ะ
ก็เลยเขาก็เลยไม่ได้ไปห้ามไม่ได้ไปออกตัวอะไรมากก่อนจะแยกย้ายกันกลับไป หลังก่อเหตุนายอิ๋วยังโทรศัพท์มาหาเขาด้วยนะคะยอมรับว่าที่ยิงนายสมบูรณ์เสียชีวิตเนี่ย บอกว่าเป็นเพราะว่าแค้นที่ถูกรุ่นพี่ ตบอะค่ะแล้วก็คนอื่นก็ไม่ยอมช่วยอะไรเขาเลยเขาเลยโมโหนำปืนมากราดยิงในที่เกิดเหตุนะคะฟังเสียงของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์

เพราะว่านายอิ๋วมีความชำนาญเรื่องการใช้อาวุธค่ะแล้วก็มีอาวุธสงครามไว้ในครอบครองด้วย
ตำรวจก็เลยมีคำสั่งให้ใช้ความระมัดระวัง
และตอบโต้ได้เต็มที่ถ้ามีการยิงต่อสู้ด้วยนะคะ